อย่างน้อยมันก็ขายมะม่วงได้มันก็ประทังชีวิตไปได้
ไปดูกันหน่อยนะครับหลังจากที่กองสลากคุณผู้ชมเขาเลื่อนการออกรางวัล
งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะฮะจากสองพฤษภาเป็นสิบหกพฤษภา
แน่นอนผลพวงมันมาจากเรื่องของโควิดสิบเก้าแหละ
เขาไม่อยากให้คนเข้าไปลุมซื้อสลากกันไปสัมผัสกันไปจับต้องกัน
แต่มันทำให้ผู้ค้าสลากรายย่อยมีผลกระทบเพราะขายสลากได้น้อยมาก
อย่างคนหนึ่งคือนางรสนาเหมเดโชอายุสามสิบสามปีเป็นแม่ค้าขายสลากที่ขอนแก่น
ก็ยอมรับเลยว่าตอนนี้เดือดร้อนอย่างหนักเพราะว่าเงินเนี่ยลงทุนซื้อสลากมาขาย
พอมันขายไม่ได้ทำยังไงล่ะแต่รายจ่ายในครอบครัวมันมีทุกวัน
ลูกค้าบางคนกลัวกลัวการเลื่อนออกสลากถึงแม้ว่าตอนนี้จะออกสิบหกพฤษภาใช่ไหม
แต่บางคนคิดว่ากลัวเลื่อนอีก
อยากจะเอาไปคืนโดยให้เหตุผลว่าเดี๋ยวขอกลับมาซื้อใหม่แล้วกัน
ใกล้วันที่มันออกจริงนะสุดท้ายเธอทำไงไหม
ต้องคืนเงินให้ลูกค้าแล้วเอาสลากนั้นกลับมาขายใหม่นะฮะ
ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดปัญหาว่าเอาแล้วแล้วกองสลากจะรับ
คืนหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันเอาไปฟังเสียง

พอค้างสี่งวดจากงวดแรกเราได้จ่ายค่าเนาะเราก็มีค่ารายจ่ายเนาะ
ค่าเช่าบ้านค่าผ่อนรถ ค่ากินค่าอยู่จิปาถะนะคะ
แต่พอมันมาค้างเหมือนมันดองดองไว้ตั้งสี่งวด เงินมันก็เข้า
เข้าทุนนะคะ เราก็ใช้ไปทุกวันแล้วคนก็ไม่มีเนอะ
บางคนว่าถ้าเรื่องอีกก็ขอคืนได้ไหมเผื่อมันไม่ออกก็มีนะ
แล้วมีลูกค้ามาคืนไหมคะ อืม ก็มีค่ะ
คุณผู้ชมคงถามว่าแล้วรับคืนทำไม
เขาบอกว่าต้องการรักษาฐานลูกค้าเอาไว้เพื่อให้เขากลับมาซื้อใหม่กับแผงเดิมอะไรแบบนี้
ทีนี้เพื่อความอยู่รอดคุณลสนาก็เลยบอกว่านี่เลยลงไปที่สวน
เก็บมะม่วงที่สวนมาขายกองละสิบบาทนะขายไม่หมดก็เก็บเอาไว้
ถ้ารอการขายสลากอย่างเดียวก็คงไม่มีเงินพอใช้ก็ต้องเก็บมะม่วงมาขายดีกว่า